หน้าคดีที่นักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร
ถูกกลุ่มชายชะกันถูกไขควงแทงศีรษะจนเสียชีวิต
ก็มีคำตัดสินจากศาลที่พิพากษาจำคุก ยี่สิบห้า ปี หก เดือน
มือไขควงนี่แล้วนะคะ คนล็อกคอเองก็ถูกจำคุกตลอดชีวิต
ขณะที่จำเลยอื่นจำคุก หนึ่งถึงสิบเอ็ด ปี
แล้วก็ยังให้จำเลยร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายด้วยนะคะ
ศาลอาญารัชดาภิเษกนัดฟังคำพิพากษาคดีพนักงานอัยการ
ฝ่ายคดีอาญาสี่ที่เป็นโจทย์ฟ้องนายกรกนกวรัญยสาธิตหรืออาร์ต
กับพวกรวม สิบสี่ คน เป็นจำเลยความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่น
จากกรณีย้อนไปเมื่อ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ที่จำเลยกับพวกบุกไปที่หอพักแห่งหนึ่ง
แล้วก็ร่วมกันทำร้ายนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร
ใช้ไขควงแทงศีรษะนายธีรพงศ์ถิติฐานหรือปอนอายุ ยี่สิบสี่ ปี
นักศึกษาชั้นปีที่สี่บริเวณขมับด้านขวา
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตเวลาต่อมาเนี่ยนะคะ
ชั้นสอบสวนจำเลยกับพวกให้การปฏิเสธ
วันนี้ศาลก็เบิกตัวค่ะนายเดชธรมูลมณีจำเลยที่
จากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมาฟังคำพิพากษา
ขณะที่จำเลยอีกสิบสามคนที่ได้รับประกันตัว

ทั้งหมดเนี่ยจำเลยในคดีนี้มี สิบสี่ คนนะคะ
ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วศาลพิจารณาก็ ลงโทษจำคุก ยี่สิบห้า ปี หก เดือนมือไขควงนะคะ แล้วก็ใครคนที่เป็นคนล็อกคอเนี่ยจำคุกตลอดชีวิตส่วนจำ
ตามลำดับชั้นความผิดไปเนี่ยนะคะแล้วก็ต้องร่วมกัน
ชดใช้ค่าเสียหายให้กับฝ่ายโจทย์ด้วยค่ะ